หาของอร่อยกินกันดีกว่า สาคูนี่ผมชอบแล้วที่ สำคัญถ้าให้ผักมาแบบแน่นๆเต็มๆคาราเบล ดีเลยค่ะ เออ
เออ ค่ะ รักเลย อะร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามในสบัดรอบกรุง รอบ กรุง
แบบนี้แหละชอบเลย

สาคูไส้หมูข้าวเกลียบปักหม้อร้านลุงกับป้าซอย๕
วิธีการทำเขาคลาสสิก

โอ้โหดิฉันชอบมากแป้งมันนิ่มอะ

กะทิ โอ้โหเห็นแล้วแบบคอเลสเตอรอลแทบขึ้น
แล้วไส้อะไส้เค็มหวานอะ
ใช่ไหมอันนี้เขามีแป้งแบบส่วนผสมแบบอัญชงอันชันด้วยนะ
สีสันก็จะชวนน่ารับประทานแบบนี้
ทานไปพร้อมกับสาคงสาคูและที่สำคัญต้องมี
นี่เลยผักกาดเขียวแล้วก็พริกขี้หนู

แล้วนี่ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทราคาก็ไม่แพงด้วย
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะถ้าให้อะไรมาเพิ่มอีกผมจะรักมาก
นั่นก็คือ ผักชี ให้มาเป็นต้นนะ ผักชีนะถ้า ถ้าจะให้ผมนะขอเป็นต้นเอารากด้วยคือ เออใช่ อืม ค่ะ
เอาแบบมีราก แล้วคุณจะกินรากแล้วเอาต้นทิ้ง เอามีราก
ผมหั่นลากเลยเดี๋ยวไปต้มต่อจะได้หอม

เออเห็นไหม ของกินบ้านเรานี่มันมีเอกลักษณ์แล้วมันก็คือกินคู่กันเป็นแบบเซตนะคะ
ร้านนี้น่าสนใจมีโอกาสไปกัน
ลองไปกันดูนะร้านลุงกับป้าซอยห้าอยู่ตลาดนัดหมู่บ้านเศรษฐกิจ
ราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท อย่างที่บอกไปเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาบ่ายสองถึงหนึ่งทุ่ม
แล้วก็ขอขอบคุณคุณมาทาโกที่ไปรีวิวให้ด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ